ไอโหลดแล้ว คุณล่ะ โหลดหรือยัง

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หวานดี

ไออภิสราเครือคงคาค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง อะไรอะแม่ อะไรอะ โห อุ้ย อุ้ยแม่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดอะไรอะ อะไร อะไรอะไรอะ ทำไม
เป็นอะไรแม่ เหนื่อยเพลียแล้วก็ต้องการคนดูแลมันแบบมัน ไม่เอาน้ำเกลือสิเอา เป็นอะไร เอาน้ำเกลือน้ำเกลือ

ร่างกายด้วยอายุมากแล้วเนี่ยนะเป็นห่วงมากเลยอะ

คือเหมือนกับหวังดีแต่ว่าวัตถุประสงค์ดูประสงค์ร้าย
อยู่ทั้งคู่เลยอยู่ทั้งคู่เลยไม่ต้องเถียงกัน
วันนี้นะคะเป็นวันสวยซอกแซกสวยที่สุด

ออกไป กับผู้ชายสายห้า ประมาณนั้น

จะพาไปราชบุรีแป๊บเดียวก็ถึง

แล้วครั้งนี้จะพาเราไปเปรี้ยวที่ไหนดี
พูดเลยว่าครั้งนี้นี่นะเป็นระดับพรีเมียมห้าดาว

แบบผู้หญิงสวยแบบเราเนี่ยก็ชอบ

วันนี้นะคะเราจะไปล้านลากันที่ราชบุรีค่ะ

น้องเนยมีวิธีการถ่ายรูปมาฝาก

มาอัพรูปลงให้แบบยอดไลค์เยอะ
เยอะ นี่เลย ชอบเลยจัดดีจัดดิ
สามขั้นตอนง่ายนะคะคือคนกับวิว
ยังไงให้มันดูสวยแซ่บเวอร์

คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องแบบเอาคนเป็นหลักใช่ไหมคนยืน

แต่ตอนนี้เราเอาวีเป็นหลักก่อน

เราต้องเลือกก่อนว่าเออวิวไหนสวย
แล้วค่อยแบบอะค่อยเอาคนไปวาง

แล้วคนจะเหลือตัวเท่าหัวเข็มหมุดไหมอะ

ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงกลางรูป
บางทีพอวิวมันสวยอะ
มันอยู่ด้านแบบซ้ายก็ได้ขวาก็ได้หรือกลางก็ได้แล้วแต่แต่แบบ

เคยอัพรูปลงแล้วมันมีตารางให้ไหม
นั่นแหละไม่อยู่กรอบใดก็กรอบหนึ่ง

แล้วขั้นตอนที่สามนะคะสุดท้าย
คือถ้าเราคิดว่าสวยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องให้คนหรือวิวขยับอะไรเลย

ตรงกลางลงกดสูงบ้างเอียงบ้าง

เอียงไปเลยให้มันแบบมันต้องถูกสวยสักมุมอะ
ชอบท่านางอะ เออ

รีวิวดีข้อมูลดีแบบนี้นะคะ

พ่อบ้านล้านลา
แม่บ้านประจันบาน